มาดูที่โคราชกันหน่อยนครราชศรีมาผู้ชายคนหนึ่ง
ข่าวว่าเมาแหละดูออกนะคะคนแถวนั้นเขาบอก
ขับรถไปไปกับภรรยาแล้วไปเจอด่านตรวจโควิดค่ะ
เจ้าหน้าที่มาเตือนเขาใส่แมสเนี่ย
คือผิดไงเอาลงมาไว้ที่คางนะคะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เตือนไม่พอใจแล้วไปต่อว่าเจ้าหน้าที่เลย
เนี่ยไม่ยอมทำงานทำอะไรกันอยู่นี่มันไม่ใช่เวลากินข้าว
มันเป็นเวลาบ่ายแล้วนะคะมีคลิปต้นเรื่องให้ดูเชิญค่ะ
มีอะไรมีอะไร
นั่งกินกันธรรมดาปกติโอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม พักเที่ยงพักเที่ยง เขากินข้าว
กันเขากินของกันไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วเป็นไรเนี่ย อยากไล่เพลงทำไมล่ะ เอา
งี่เง่าไม่ทำงานไม่ดีเลยนั่งกินแล้วกันอย่างเงี้ย

คุณ คุณมาจากไหน ทำไม เป็นใคร

ไม่ใช่มารยาท เจ้าหน้าที่ขนาด แล้วทำไมล่ะ

ยังไงกลัว เอา เขาปฏิบัติหน้าที่ เอาเลย เอาเลย

รู้สึกว่าไงก๊อฟผู้ชายคนนั้นเมาไหม?
ผมว่าน่าจะเมานะดูเปรี้ยวดูแบบว่า

เจ้าหน้าที่ก็บอกแบบนั้นแหละค่ะ

คือจะบอกว่าตัวเองไปเมามา
แล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกวิธีด้วย
เอาไปไว้ใต้คางแล้วก็ไปไลฟ์สด

กล้ามากนะคะตัวเองทำผิดแต่กล้า
ด่าคนอื่นนะคะหนุ่มคนนี้มีลักษณะท่าทางคล้ายกับคนเมาขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับเมีย
พอมาถึงค่ะเจ้าหน้าที่เขาโบกโบกโบกโบกจอดจอดจอดจอดจอด แล้วผู้ชายคนนี้ก็จอดค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเตือนค่ะไปเตือนบอกว่าใส่หน้ากากอนามัยไม่ถูกวิธีนะ
ต้องใส่ปิดปากปิดจมูกไม่ใช่ใส่ไว้ใต้คางแบบนี้
แต่ปรากฏว่าชายคนนี้ไม่พอใจค่ะไม่พอใจไม่ว่า
แถมยังยกมือยกมือถือค่ะคุณผู้ชมขึ้นมาไลฟ์แล้วก็ด่าว่า
ทั้งที่ตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายแล้วทาง
แต่ชายคนนี้ก็ยังด่าไม่เลิกนะฮะจนกระทั่งมีผู้ชายอีกคนเข้ามาบอก
ขยับรถออกไปกลางถนนจากกลางถนน
ขวางทางคนอื่นแต่ชายคนนี้ก็ไม่ยอม
ก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็ท้าต่อยกันด้วยนะคะ

เรียกเมียขึ้นรถแล้วก็ขี่ออกไปจากจุดเกิดเหตุนะคะ
ล่าสุดตรวจสอบแล้วนะคะชายคนนี้เป็นคนในหมู่บ้านใกล้
กับบ้านหนองยักษ์ขาวตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้ว

เดี๋ยวต้องดูว่าผิดกฎหมายข้อไหน
ถ้าเกิดผิดก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดี

ใช่ใส่แบบนี้นะไม่ใช่ใส่ดึงมาไว้ใต้คาง
เมื่อวานที่นครพนมมีคนเจอปรับไปหกพันนะ